มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะสายอัลดอร์โอ้โหเย้ยฟ้าท้าดินมาก
มาแก้ผ้าอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยก็คือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนักศึกษาเองเขาเห็นมีการโพสต์แบบนี้
เขาก็ถามถึงความปลอดภัยว่าเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นที่ป้ายรถในมหาวิทยาลัยเนี่ย
จะทำยังไง ดูเหตุการณ์นี้แล้วมันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดก่อนหน้านู้น
เรานำเสนอข่าวไปเหมือนกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะฮะที่มีคู่รักเนี่ย
ไปมีเพศสัมพันธ์กันแบบอล่างชางอยู่ในมหาวิทยาลัยเหมือนกัน
คราวนี้ไปโผล่ที่มธรรมศาสตร์นะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก พักก่อนเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการโพสต์ภาพนี้ออกมาคือเขียนแคปชั่นมันเป็นในทวิตเตอร์นะคะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่เขายืนแก้ผ้า ใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมเนี่ยเอออยู่ที่คือปิดหน้าค่ะ
อยู่ที่ป้ายรถในมหาวิทยาลัยแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าก็เสียวดีนะครับมท.
เหรอฮะเขาบอกว่าช่วยแชร์กันหน่อยช่วยเตือนภัยกันก่อน
แว๊บเห็นในทียูแควร์โรคจิตมาถ่ายรูปล่อนจ้อนตามจุดต่าง
กลางคืนในมหาวิทยาลัย คำถามก็คือหนึ่ง ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยจะมีมาตรการป้องกันอย่างไร สอง ทำไมบุคคลเหล่านี้ถึงเข้ามาได้
เขาเป็นใครและที่สำคัญที่สุดเคสนี้อาจจะเป็นยอดภูเขาน้ำแข็ง
ปัญหาที่เราเห็นกันจากภัยอันตรายตอนกลางคืนเพื่อนๆทุกคน
ไม่ว่าเพศไหนก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยก็ต้องดูแลความปลอดภัย
และคุณภาพชีวิตของนักศึกษาให้มากกว่านี้ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยครับ
และขอขอบคุณอาจารย์เกซินีที่รับเรื่องปัญหา ใช่
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความที่นักศึกษาเขาไปฟ้องอาจารย์นะ
ค่ะ คือแจ้งไปที่รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก เกซินีวิทูลชาติ Official แล้วนะคะ
แล้วก็เอาจริงคุณผู้ชมเมื่อเช้าเนี่ยทางมธเองก็จะมีการประชุมเรื่องนี้
ปรากฏว่าจากรูปนี้นะคะผู้ชายคนนี้เขายืนอยู่ที่บริเวณป้ายรถเมย์
แล้วก็สวนลอยฟ้า ใช่ค่ะ อล่างฉางอย่างนี้เลยนะ
คนก็แชร์โพสต์นี้เยอะนะแชร์ไปแปดร้อยกว่าครั้ง
แล้วมีคนมาแสดงความคิดเห็นก็ตำหนิแหละตำหนิผู้ชายในภาพ
ซึ่ง ทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยได้ไปลงแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีแต่ทีนี้ค่ะอย่างที่ดิฉันบอกว่า
มันจุดเริ่มต้นมาจากทวิตเตอร์ใช่ไหมเขาก็ไปตรวจสอบบัญชีทวิตเตอร์
ที่มีการโพสต์ภาพผู้ชายเปลือยเนี่ยซึ่งก็พบว่ามีการทวิตภาพ
มีการทวิตข้อความบอกว่าสวนลอยฟ้ามธมืดดีครับ
รอปภไม่มีกล้องก็ไม่มีแต่ถ่ายยุงแต่ยุงเยอะไปหน่อย
กลางแจ้งอีกเป็นจำนวนมาก
เหมือนมีการชักชวนไปอัลดอร์กันอะไรเนี่ยนะฮะโอ้ภาพลามกอนาจารย์แบบนี้
มีความคืบหน้าจากทางธรรมศาสตร์ใช่ไหมคุณ
เพราะว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานรมิตกุล
รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและความยั่งยืนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็เปิดเผยออกมาบอกว่าผมได้ทราบเหตุชายที่เผยแพร่ภาพอาณาจารย์ดังกล่าว
ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนแล้ว
หลังจากนั้นจึงได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนที่สพคลองหลวง
เพื่อให้ติดตามชายคนในภาพมาดำเนินคดี
จากภาพที่เผยแพร่ทางสื่อออนไลน์พบว่าเป็นจุดรอรถโดยสารบริเวณหน้า
ตรงข้ามคณะสาธารณสุขศาสตร์
และอีกจุดหนึ่งเป็นสวนที่อยู่บนหลังคาของอุทยานเรียนรู้ป่วยหนึ่งร้อยปี

ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่เปิดให้คนทั่วไปมาพักผ่อน
คาดว่าผู้ที่ก่อเหตุจะลงมือเวลาที่ไม่มีคน
เนื่องจากหลังที่ก่อเหตุแล้ว
ไม่มีหรือว่าได้ทราบข่าวจากบุคคลอื่นเลย
คือตอนก่อเหตุไม่มีใครเห็นหลังก่อเหตุก็ไม่มีใครเห็น
แสดงว่ามันอาจจะมาดึกดื่นเลย
มาแบบตอนที่เปลี่ยวเลยนะฮะ
คาดว่าจะใส่เสื้อผ้าเข้ามาปกติแล้วถอดเสื้อผ้าออก

จากนั้นใส่เสื้อผ้าย้ายไปย้ายมาตามจุดต่าง
ว่าผู้ก่อเหตุจะมาดูลาดลาวแล้ว
ก็พบว่าจุดแถวนี้มันไม่มีกล้องวงจรปิด

ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยอยากให้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นตัวอย่าง
ในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็มีความปลอดภัย
ที่จะทำให้พื้นที่สาธารณะมันปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ทีนี้ทางอาจารย์ปริญญาก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เต็มที่กับการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
ซึ่งตอนนี้ตำรวจเขาก็กำลังตามตัวผู้ที่ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งอาคารนี้อาคารเรียนรู้ป่วยร้อยปี
เขาเปิดมาตั้งแต่ปลายปีหกสองธันวาคมหกสอง
แล้วอาคารนี้ค่ะเด็กธรรมศาสตร์จะรู้
คือมันเป็นอาคารที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ประชาชนทั่วไปก็เข้าไปพักผ่อนได้นะ
คนนอกเข้าไปได้ คนนอกเข้าได้ค่ะ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเขาก็จะมีมาตรการในการเข้าออกตามปกติอยู่แล้ว
แล้วเขาก็จะไม่มีการปิดคือไม่มีการปิดประตูจะให้ตรวจแลกบัตรก่อนเข้าออก
ทีนี้พอประชาชนเข้ามาได้แล้วเขาก็จะเดินไปไหนมาไหนก็ได้
มันเป็นเหมือนพื้นที่สาธารณะในมหาวิทยาลัยค่ะคุณผู้ชม
จนมีการมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วพอไปโพสต์เนี่ยมันเหมือนกับว่าทำแบบนี้ได้
ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็คงเป็นการตั้งใจแหละ

แต่ทีนี้ค่ะพอหลังจากเกิดเหตุก็จะต้องแก้ไข
เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเองก็ประสานงานกับตำรวจทันที
แต่จะรอตำรวจอย่างเดียวไม่ได้นะทางมหาวิทยาลัยก็บอก
เพราะว่าในมหาวิทยาลัยเองก็ต้องช่วยกันสอดส่อง
ทีนี้ มาตรการหลังจากนี้ก็ต้องกำชับรอปภอีกทางนึงด้วยค่ะ
เข้มงวดมากขึ้นกล้องวงจรปิดก็อาจจะต้องติดเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าอย่างที่เขาโพสต์ไงเขาบอกว่าจุดตรงนี้
ไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีรอปภใช่ไหมอาจจะต้องเพิ่มมาตรการตรงนี้
แต่เบาะแสก็ยังไม่รู้นะคะว่าผู้ชายที่มีการเอาภาพไปโพสต์ในทวิตเตอร์

เจ้าหน้าที่เขากำลังดำเนินการอยู่นะคะ
ถึงแม้ว่าณตอนนี้มันยังไม่มีการคุกคามทางเพศก็ตาม
แต่เมื่อเข้ามาทำอะไรในพื้นที่สาธารณะของมหาวิทยาลัยเนี่ย
ทางมหาวิทยาลัยเองเขาก็บอกว่ารับไม่ได้
ก็จะต้องเร่งแก้ไขปัญหานี้ทันทีนะคะ
น่าเกลียดนะฮะคนที่ไปคอมเมนต์หลังจากที่เป็นข่าวเป็นข่าวออกมา
บางคนบอกโอ๊ยผีเปรตมายืนขอส่วนบุญอะไรตรงนี้นะ
เขาก็คอมเมนต์กันแรงเหมือนกันเพราะว่าเขากลัว
นักศึกษาเองก็กลัวประชาชนทั่วไปเองก็กลัว